โจสุดงงเที่ยวผับแต่ถูกกระทืบ
แจ้งความถูกตำรวจตั้งข้อหากลับอีก

คุณผู้ชมเขาร้องสื่อนะแล้วเขาก็ถ่ายภาพใบหน้าใบตาของเขา
ที่ตาปูดบวมเพราะว่าถูกรุมกระทืบแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะมันมีภาพจากกล้องวงจรปิด

ว่าเขาถูกทำร้ายยังไงบ้าง
นี่คุณผู้ชมคือนี่เห็นไหม
ใน วงกลมเนี่ยคนที่ทะเลาะกันเป็นผู้หญิงสองคน เอา เอาเอา ผลักกันแล้วผลักกันแล้ว

เป็นผู้หญิงสองคนจิกหัวกันแบบนี้ไม่ยอมปล่อยกันเลยนะฮะ
ปรากฏว่าเพื่อนของทั้งสองกลุ่มก็ต้องเข้าห้าม
แล้วคุณเห็นผู้ชายบางคนในกลุ่มไหม
คือผู้ชายคนนี้ที่ร้องเรียนต่อสื่อว่าเขาถูกทำร้าย

เขาพยายามไปแยกผู้หญิงทั้งสองคน

ทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันเข้าไปห้ามนะฮะ
แต่สุดท้ายปรากฏว่าเขาซวยไป
เพราะว่าผู้ชายของกลุ่มนู้นรุมทำร้ายเขา

เออนะฮะตั้งแต่ในผับจนกระทั่งออกนอกผับ
เขาโดนรุมทำร้ายคุณนี่

เมื่อกี้เพิ่งไปแยกคู่จากผู้หญิงกับผู้หญิงทะเลาะกัน

ปรากฏนี่ผู้ก่อเหตุเนี่ยเดี๋ยวดูนะ

แล้วก็ผู้บาดเจ็บเนี่ยถูกลากไปซัดนะคุณ

พยายามวิ่งหนีแต่กลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้เขารุมล้อมเอาไว้ นะครับ อืม
แล้วสุดท้ายคุณถูกกระชากเสื้อมาได้นะ
แล้วจุดนี้ถูกรุมเลยคุณ
นี่บอกถูกรุมเลยฮะ
รุมเลยใช่ไหมเออถูกรุมชกรุมต่อยแบบนี้เลย
ภาพวงจรปิดของผับแห่งนี้ย่านพัทยาใต้อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
หมัดทั้งเท้าทั้งเตะทั้งกระทืบอะไรเข้าไปแบบนี้คุณ
คนคนเดียวถูกรุมขนาดนี้นะฮะ
ทีนี้ครับคุณเรื่องราวตรงนี้มันถูกโพสต์ออกมา
เป็นวงจรปิดเอ่ยเป็นภาพของหนุ่มผู้เสียหายเอ่ย
กับข้อความที่ว่าขอความเป็นธรรมครับ

เพื่อนผมเป็นคนเจ็บเนี่ยเป็นคนโดนกระทำแท้
แต่กลับโดนตำรวจแจ้งข้อหา

เขาเจ็บใบหน้าหัวเหออะไรเพราะว่า
เวลาถูกรุมเนี่ยถูกรุมแล้วก็พุ่งเป้าไปตรงไหนคุณ
หัว ศีรษะคางหน้าคออะไรพวกนี้ฮะถูกเตะถูกอะไรแบบนี้นะครับ
เขาก็เล่าเรื่องให้ฟังบอกแค่เขาไปห้ามเพื่อนผู้หญิงที่ทะเลาะกับสาวโต๊ะอื่น
แต่สาวโต๊ะนั้นเป็นพวกเดียวกับผับแห่งนี้
ทะเลาะกันต่อเนื่องตั้งแต่ในผับยันนอกร้าน
และก็อย่างที่เห็นนะฮะคู่กรณีนับสิบคนรุมกระทืบรุมทำร้าย
บางจังหวะเพื่อนพยายามป้องกันตัวใช้มีดตัดเอ็นตกปลาที่พก ไปเนี่ยพยายามแทงสวนแทงจ้วงแบบคือป้องกันตัวแหละ แต่แปลกใจที่ตำรวจเนี่ยมาแจ้งข้อหาเขาพยายามฆ่าเลยนะ แจ้งข้อหาพยายามฆ่ากับผู้ชายคนนี้นะฮะ อืม ครับ อ๋อ
ก็เลยอยากให้สื่อและสังคมช่วยเหลือหน่อยครับ
ทีนี้ผู้สิทธิ์ข่าวของเรานะคุณนะตามเรื่องนี้ครับ
ไปคุยกับหนึ่งในสองคนที่ได้รับบาดเจ็บก็คือนายบัง
ก็คือไปตามอีกฝั่งหนึ่งนะ ไปถามนายบังอีกฝั่งหนึ่ง
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยบังว่าเป็นยังไงบ้าง
นายบังเนี่ยเล่าว่าคืนนั้นอากาศในร้านที่เกิดเหตุเนี่ย
วิ่งมาขอความช่วยเหลือจากน้องชายของผม
น้องชายของผมเป็นกาดอยู่อีกร้านหนึ่ง
น้องชายพวกผมก็เลยพากันวิ่งมาดูเหตุการณ์
พอมาถึงก็เห็นชายเสื้อขาวซึ่งหมายถึงหนุ่มผู้เสียหายที่ร้องเรียนต่อสื่อเนี่ยนะ ครับ
กำลังอารวาสเขาบอกแบบนี้อารวาสไปผลักอกผลักเขา
ทีนี้เขาก็เลยต่อยเข้าไปต่อยชายเสื้อขาวไปหนึ่งหมัดเท่านั้นนะครับ

น้องชายของเขาเป็นกาดจากร้านอื่นก็พยายามวิ่งมาห้ามนะ
แต่โดนผู้ชายเสื้อขาวคนนี้ต่อยซะก่อนแล้วก็ถูกแทง
คุณเรื่องอาวุธมีดมันมีจริง ถูกแทงสวนจนได้รับบาดเจ็บนะ
ฟังเสียงของฝั่งในบังกันบ้างนะฮะ
เขาก็โวยวายหน้าอยู่หน้าร้านแล้วเหมือนกับแบบคนข้างอะพี่แบบ

ตอนนั้นเขาเมามากอะไอ้เนี้ยน้องผมเดินเข้าไปปุ๊บ
ก็คุยคุยเหมือนกับเขาโวยวายแล้วแล้วเขาก็ผลักน้องผม
เหมือนกับแบบจะเอาแล้วล่ะสำหรับผมผมก็เลยเดินไปข้าง
ผมก็เลยต่อยเขาไปทีนึงต่อยเขาเสร็จเขาก็แทงผมเลย
ผมก็ล่วงพอผมล่วงเสร็จผมลุกขึ้นมาปุ๊บ
ผมว่าเฮ้ยทำไมเราเราเจ็บจังวะบอกเฮ้ยมันแทงเรานี่ว่
มันวิ่งเข้ามาอีกแทงผมอีกรอบนึงเหมือนกับผมปัดมือได้
มันก็โดนตรงนี้เข้าไปหน่อยหนึ่ง
คนแถวนั้นเขาก็เห็นดิเฮ้ยคุณอะไรคุณไล่แทงคนอะ
เขาก็จะระงับเหตุ แล้วไม่มีตำรวจมาไม่มีอะไรมา
ใช่มีแต่คนพื้นที่ที่เขากำลังเที่ยวกันอยู่อะ
เขาก็เลยบอกเฮ้ยเขาก็เลยระงับเหตุนะนะตอนนั้นอะ
ผมก็ไม่รู้แล้วเพราะว่าผมมาอยู่โรงพยาบาลแล้ว
โหเขาโวยวายบอกมึงรู้ไหมกูเป็นใครผมได้ยินนะพี่
บอกมันรู้ไหมกูเป็นใครผมว่าเฮ้ยทำไมไอ้น้องคนนี้มารับ
มันเลยผลัก เหมือนกับแบบเขา เมาแล้วอารวาส
เอางี้ดีกว่าพี่ ใช่ จะทำร้ายทุกคนเลย
นี่คุณเราก็เลยให้ฟังสองข้างสองทางครับคุณ
ว่าเป็นยังไงบ้างฮะคนร้องมาก็บอกว่าเขาถูกรุม
เขาก็เอามีดออกมาป้องกันตัวกวัดแกว่งไปมา
ไม่รู้ว่าถูกแทงถูกใครบ้างนะ
ส่วนฝั่งของนายบังเนี่ยที่เป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่าโอ้ฝ่ายนู้นเขาอารวาสคุณนะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ข้ามคืนนะนะคุณนะตอนที่ผับมาเลิกนะฮะ
ตำรวจตอนนั้นได้ตั้งข้อหาหนุ่มผู้เสียหายนะฮะ
ที่ถูกรุมเนี่ยนะฮะรุมทำร้ายจนสลบเนี่ย
ว่าพยายามฆ่าแล้วก็ต้องจ่ายเงินเยียวยาให้กับฝั่งคนเจ็บ
คือฝั่งของนายบังเนี่ยเพราะฝั่งนายบังเนี่ย
ถูกมีดแทงไปสองคนนะเขามีการเรียกร้องเงินเยียวยาเนี่ย
แสนบาทนะครับทีนี้ตอนนั้นตำรวจเนี่ย
เห็นว่าทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายสมัครใจทะเลาะวิวาส
และมีการใช้อาวุธทำให้คู่กรณีได้รับบาดเจ็บครับ
แต่ทีนี้เราก็ถามทางตำรวจอีกครั้งนะ
ทางตำรวจตอนนี้ทางผู้ร้องเรียนเขาร้องมาแบบนี้
ว่าเขาถูกรุมเขาไม่ได้ตั้งใจจะไปแทงเขา
แต่ฝั่งนายบังเขาก็อ้างไว้แบบนั้นนะฮะ

อะเดี๋ยวจะยืนยันคือไม่เดี๋ยวจะยืนยัน
คือยืนยันเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคุณนะ
แต่กล้องในผับก็ชัดกล้องข้างนอกก็ชัดอยู่เหมือนกันนะ
พอจะรู้ได้ว่าใครเริ่มกันแน่นะ
จริงพูดจากไกลเกลี่ยกันน่าจะดีที่สุดนะคะ
แต่ทีนี้ถ้าทางคดีมันต้องอาจจะชี้ให้ชัดนะ
เพราะฝ่ายหนึ่งถูกรุมหรือว่าเป็นการป้องกันตัว